สวัสดีค่ะ สวัสดีปี ใหม่ สวัสดีปีใหม่ฮะ
แน่นอนเราเข้าสู่ปีใหม่อย่างสมบูรณ์
สำหรับวันสงกรานนะฮะวันนี้แต่ละพื้นที่เนี่ย
ถ้าสมมุติติดตามทางไทยรัฐทีวีของเราเนี่ย เราก็จะเห็นว่ามีการรายงาน
ใช่ ถูก มาตลอดทั้งวันเลย
งจี้เธอแต่งตัวอะไรของเธอ จัดเต็มมากค่ะ
ทันสมัยนะ เอาว่าไป อ้าว อ้าวไม่ใช่อย่างนั้นเหรอ จีซู นะ

เหรอ ฮะ ตัวไหนครู ชุดเขาก็พองอยู่
มันมีต้องเป็นแบบเปิดออกมาแบบปั๊บมันต้องพอง
ไม่ใช่เป็นดอกอย่างนั้น จี้ทำได้เท่านี้โอเค
พยายามแล้วเนี่ย ได้ข่าวว่ามีการพยายามอยู่ในห้องแต่งตั
สวัสดีปีใหม่นะคะคุณแม่ สวัสดีครูอ้วน
เธอมาเป็นตัวแทนไหนเธอแต่งตัวเต็มมาเป็นตัวแทน
แม่แม่กดเลยตามอาวุโสแม่ เราต้องสืบทอด อ่าโอเค นะฮะ โอ
ปีใหม่ไทย ขอให้ครูอ้วนมีความสุขนะฮะ ขอบคุณค่ะ
มตะอย่างนี้ตลอดไป อยู่คู่กับ วงการบันเทิงเรามาตลอดไปนะฮะ ขอบคุณมากค่ะ
สุขภาพแข็ง แรงสม นะฮะขอบคุณ ค่ะ ขอบคุณ ขแข็งแรงแข็งแรงค่ะครูอ้วน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ มาก ค่ะขอบคุณ มากค่ะเช่น กันค่ะนะ ครับ แข็งแรง นะคะครู อ้วน
ขอให้ความสุขความรอยยิ้มและความแข็งแรงตีกลับไปทุกคนเลย
แล้วเราก็รับพรไปด้วยกันนะคุณผู้ชมค่ะเรียกว่าเริ่มต้นปีใหม่ไทยอย่างเป็นทางการกันไปแล้ววันนี้เนาะ
ทีเนี้ยเดือนเมษายนเราก็รู้สึกว่าเอาล่ะไอสิทธิ์ต่างๆที่คนไทยของเราเนี่ยควรจะได้รับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนเมษายนแบบนี้เนี่ย ค่ะ
เช็คกันว่าได้ค่าอะไรกันบ้างเท่าไหร่ด้วยนะคะ
คือนางสาววารีแว่นแก้วรองอธิบดีกรมบัญชีกลางค่ะก็มีการออกมาชี้แจงเปิดเผยนะคะ
บอกว่าโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อย
การ์ดเริ่มมาตั้งแต่ หนึ่ง เมษายนนะคะ ทีนี้วงเงินที่ได้รับก็จะมีถ้าเป็น
เมษายนเนี่ยค่ะคือเขาบอกไม่สามารถถอนเป็นเงินสดได้นะคะ
เงินในในส่วนนี้แล้วก็ไม่สามารถสะสมได้ในเดือนถัดไปด้วย ก็คือจะมี อืม
เรื่องของวงเงินซื้อสินค้า สามร้อย บาทต่อเดือน วงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซ
ถุงต้ม แปดสิบ บาทต่อ สาม เดือน วงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ
บาทต่อเดือนก็ไม่ว่าจะเป็นบขสรถไฟขสมกรถไฟฟ้า
อันนี้ได้หมดนะคะทีนี้ พอขยับไปสิบแปดพฤษภาคมสองพันห้า
จะได้อะไรบ้าง ตอนนี้ก็จะเป็นมาตรการบรรเทาภาระค่าไฟฟ้าแล้วก็ค่าน้ำประปานะคะ
ค่าไฟฟ้าเนี่ยไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน
ค่าน้ำประปาใช่ที่จะช่วยที่คุณจะได้ไปเนี่ยนะคะสำหรับบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ค่าน้ำประปาไม่เกินหนึ่งร้อยบาทต่อครัวเรือนต่อเดือนค่ะอันนี้คือกรณีที่ใช้น้ำประปาไม่เกินหนึ่งร้อยบาท
แต่ไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทนะคะ ทีนี้ผู้มีสิทธิ์ตามโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย
ที่มีการลงทะเบียนเพื่อที่จะขอรับสิทธิ์ตามมาตรการลงทะเบียนให้กับผู้บริการไฟฟ้าได้หนึ่งแห่งนะคะ
แล้วก็ผู้บริการเกี่ยวกับน้ำปรป่าได้อีก๑แห่งถ้าเป็นการไฟฟ้าก็จะมีการไฟฟ้านครหลวงการไฟฟ้าสวนภูมิภาคกิจการไฟฟ้าสวดิการสัมประธานกองทัพเรือการปรป่านครหลวงแล้วก็การปรป่าสวนภูมิภาคตั้งแต่๑๕มีนาคมเป็นต้นไปแล้วคุณก็จะสามารถใช้สิทธิ์นี้ได้เนี่ยนะคะคือถ้าเป็น
การใช้สิทธิสวัสดิการด้วยนะคะไม่ต้องชำระค่าไฟฟ้าและค่าน้ำเพราะกระทรวงการคลังเนี่ยจะดำเนินการจ่ายคืนให้ แก่หน่วยงานที่บริการโดยตรงเลยอืมทีนี้ขยับมาถ้าเป็นยี่สิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็จะมีเงินเพิ่มเกี่ยวกับเบี้ยความพิการสองร้อยบาทต่อเดือนค่ะใให้เราเลย นส่วน นี้ก็คือผู้มีสิทธิ์เป็นผู้พิการซึ่งก็คือ อืม

นวนเงิน มีวงเงินค่าซื้ออุปโภคบริโภคนะคะนี่วงเงินเป็นล้านนะคะ อ่าวงเงินซื้ออุปโภคบริโภคเนี่ย สามพันสี่ร้อยหกสิบจุดหนึ่งเก้า ล้านบาท เหรอฮะ
วงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม สิบเจ็ดจุดแปดหนึ่ง ล้านบาท
วงเงินค่าโดยสารรถเมล์แล้วก็รถไฟฟ้า ยี่สิบแปดจุดแปดหนึ่ง ล้านบาท
วงเงินค่าโดยสารบริษัทขนส่งจำกัด แปดจุดศูนย์แปด ล้านบาท
แล้วก็วงเงินค่าโดยสารรถไฟ สิบแปดจุดเก้าสอง ล้านบาท
มาตรการบรรเทาภาระค่าไฟ สองร้อยยี่สิบเก้าจุดสามสอง ล้านบาท
มาตรการบรรเทาภาระเรื่องของค่าน้ำปลาปลา สิบเจ็ดจุดสองเก้า ล้านบาท
มาตรการเงินเพิ่มเบี้ยความพิการตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อ ยี่สิบแปด มกราคม
ก็คืออยู่ที่ สองร้อยสิบหกจุดศูนย์สอง นะ ทั้งหมดก็คือแบบเขาเขาคำนวณกันมาแล้วนะคะรวมจำนวนเงินเนี่ย สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดสี่สี่ ล้านบาท
นั่นแหละฮะคือ สิ่งที่เราต้องเช็คดูนะฮะว่าสิทธิ์ของ เรา ได้อะไรบ้าง อืมเราได้ อะไรบ้าง ใช่
ต้องติดตามมาดีๆถ้าสมมุติเรานับกันตั้งแต่วันนี้ วันนี้ สิบสาม เมษายน สามสิบเอ็ดวันนะฮะ อืม สามเม ษาค่ะ
ถ้าสมมุติสามสิบวัน ที่เรา ใช่สามก็คือเดือนหนึ่งเต็มๆอะ เราเลือกสิบสี่ สิบสี่พฤษภาเนาะ
อันนี้คือคำถามที่คนหลายคนถามแม้กระทั่งบัตรเลือกตั้ง
วันนี้อย่าลืมนะครั้งที่เราเป็นบัตรเดียววันนี้เวลาที่คุณเข้าครูหา
คือแต่ละเขตสอสอแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันเลย
คุณดูจะอย่างนี้
แต่ถ้าสมมุติแบบแบ่งบัญชีรายชื่อเนี่ยจะง่ายหน่อย

แต่ถ้าสมมุติแบบบัตรเลือกตั้งก็คือเลือกเลือกสอสอของเขตเราเนี่ย ค่ะ

แต่ไม่แปลกไอ้แบบแบ่งเขตเลือกตั้งเป็นเลขตัวเดียว
แต่ถ้าสมมุติเป็นแบบว่าบัญชีรายชื่อเนี่ย
พักที่เป็นพักเดียวที่ได้เลขตัวเดียวคือ

เพราะว่าพักแรกเนี่ยเราไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่
ส่วนใหญ่จะเป็นเลขสองหลักก็เสมอภาคกันอยู่แล้ว

แต่คนนี้ เอาจริงแล้วเนี่ยคนก็เลยถามว่าเฮ้ย
แม้ไทยรัฐของเราอย่างที่บอกไปว่า
เราขอรับสมัครอาสาสมัครหนึ่งแสนคน

เพื่อ ดูความบริสุทธิ์เหมือนกันว่าเป็นยังไง
แต่ขณะเดียวกันคุณชัดชาติเขาออกมาพูดไง

ป้องกันบัตรเขย่งไหมเตรียมเสนอกรกต.

อันนี้คุณชัชชาติบอกงั้น
ขณะเดียวกันวันนี้เขาถามว่า

กว่าที่เราจะรู้ว่าใครแพ้ใครจะชนะเนี่ย
จริงๆแล้ววันนี้กกตบอกใจเย็น สี่ทุ่มรับรองทุก ค่ะ
คนรู้ผลหมดแล้ว ไทยรัฐของเราเนี่ยรายงานสดตั้งแต่ เช้าเลยตั้งแต่เปิดหีแปดโมงเช้าเลยล่ะเราต้องติดตามไทยรัฐค่ะ ค่ะ

กรกต หรือสำนักงาน

เขาพร้อมรับมือการเลือกตั้ง
จะเกิดขึ้นนะฮะสิบสี่พฤษภาคมนี้
โดยเลขาธิการกรกตยืนยันว่า

บางพักที่ชนะเขาก็ต้องออกมาขอบคุณประชาชน

หลังจากที่ผลการเลือกตั้งออกมาเนี่ยส่วนใหญ่
จะหลังข่าวสี่ทุ่มเนาะ หลังจากละคร ใช่
จบ ก็แต่ละพักก็จะขอแถลงข่าวในการขอบคุณประชาชน นะฮะ
ขณะเดียวกันว่าวันนี้สิบสี่พฤศจิกายนยืนยันไม่ใช้แอปพลิเคชันในการรายงานผลการเลือกตั้งเมื่อถามว่าเฮ้ยถ้ามันไม่ใช่แอปแล้วความโปร่งใสจะอยู่ที่ไหน
เขาว่าอย่างงั้นต้องบอกว่าความโปร่งใสเนี่ย

จะมีประชาชนไปตามหน่วยเลือกตั้ง
นับคะแนนจะนับที่หน้าหน่วยเลย
คือยกขึ้นมาทีละใบทีละใบแล้วขานขานขาน

ตรวจสอบได้ด้วยการคะแนนที่ปิดที่หน้าหน่วยเลือกตั้งเลย
ส่วนบัตรทำไมไม่อำนวยให้ประชาชนเนี่ย

ตามกฎหมายกำหนดว่าทั้งสีบัตร

กฎหมายเขียนว่าต้องแตกต่างกันอย่างชัดเจน

ขณะเดียวกันกรณีที่ประชาชนแห่ลงทะเบียนตอนนี้
ปรากฏว่าคนที่ขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าสองล้านคน

คนเขาก็ติอยู่แหมทำไมมันเร็วจังเลย
น่าจะให้ยืดไปสักสิบห้าเมษาเนาะอะไรอย่างนี้
เนื่องจากมันเร็วเพราะประกาศแป๊บเดียวอะ
แค่เก้าวันเองปิดแล้ว

ที่เห็นประชาชนไปเลือกตั้งการนับคะแนน
จริงแล้วเนี่ยประชาชนเนี่ยเขาอยากจะเลือกตั้งกัน
การขอใช้สิทธิ์ล่วงหน้าวันสุดท้าย

เชื่อไหมว่าคนไปลงทะเบียนจนระบบล่ม

เชื่อสิตั้งสองล้าน ระบบ

อาจจะสูงกว่าสองล้าน
เขาบอกมีประชาชนเนี่ยเข้าไปลงทะเบียนมาก

ศักยภาพระบบรองรับเนี่ย

ที่เขาเตรียมไว้ สี่พัน คนต่อวินาที

เขาก็บอกว่าระบบมีปัญหาก่อน

ที่วันนี้อาจจะต้องขยายเวลา

แบบสำหรับคนที่จะไปเลือกตั้งล่วงหน้า

กกตประสานกระทรวงการต่างประเทศ

เพราะบริหารจัดการค่อนข้างลำบาก

เขาบอกว่าวันนี้ก็เลยต้องแต่เชื่อว่าปีนี้แต่ตามหน่วยเลือกตั้ง
ทุกคนถือกล้องรอเลย รอการนับ คะแนนเลย ใช่ ไม่หมายว่าคือมันไลฟ์ตอนที่ สมมติอะปิดหีบถูกไหมคะ ใช่แต่ หมายว่า ส่วนใหญ่เขาจะไลฟ์กันในพื้นที่เขา อ่า
ไม่หรอกแต่เขาก็ยืนยันว่าเขาจะนับหน้าหน่วยเลือกตั้ง
ที่บางคนก็บอกจะต้องขนหงขนหีบ

ต้องนับตรงนั้นแล้วเอาคะแนนมาบวก
ถูกต้องไหมอาจจะส่งมาที่เลือกตั้งตรงนี้มีเท่าไหร่
ตรงนี้ไม่ได้บวกบวกบวกบวกออกมาไม่ต้องหีบเข้ามารับรวม
แต่ว่ากว่าจะไปถึงตรงโซนกลางก็ใช้เวลามีครึ่งชั่วโมงค่ะ
หมายถึงส่งคะแนนไปก็คือเขาก็นับที่หน้าเขตต่าง
แล้วก็มีการประกาศปุ๊กก็แปะที่ที่เบาะตรงนั้น อ่า
แล้วก็มีการส่งคะแนนไปในส่วนของส่วนกลาง

ช่วงไทยรัฐนิวโชว์ประมาณสักสี่ทุ่มกว่า
แต่ละพักก็จะออกมาขอบคุณประชาชนแล้ว
ก็จะเห็นแล้วว่าแต่ละพักเนี่ยได้คะแนนเท่าไหร่
อันนั้นแหละมันถึงจะต้องเริ่มจับตามองว่า
บวกกันแล้วอย่าลืมว่ามันจะต้องได้
หมายถึงว่าต้องบวกกันยังไงก็แล้วแต่เนี่ย

แต่ละพักเนี่ยมันเกินครึ่ง เกินครึ่ง

เกินครึ่งเราจะเห็นแล้วล่ะว่าได้เท่าไหร่

เพราะอีกหนึ่งร้อยมันจะต้องมาคำนวณ ปาร์ตี้ลิสต์ อ่า ปาร์ตี้ลิสต์
ก็จะเห็นว่าแต่ละพักเนี่ยใครเป็นแกนนำแล้ว

เพราะว่าก็จะรู้ว่าสอสอในแบ่งเขตเนี่ย
ใครมาวินละใครได้คะแนนนำละ
จะเริ่ม ลงแล้วลงแล้วว่าใครได้ถูกไหมแม่ จะจัดตั้ง

ว่าตัวเองจะต้องเป็นแกนนำแกนนำแกนนำ
แต่วันที่สิบสี่พฤษภาคมกรกตเขายืนยันว่า
หลังสี่ทุ่มเราได้รู้ว่าล่ะ
ว่าใครได้คะแนนเท่าไหร่
ไปเคารพทงชาติกันก่อนครับเดี๋ยวกลับมากันฮะ ค่ะ

เรื่องของวันสงกรานของเรานะคะ
นี่ฉากของรายการเราวันนี้
บอลลูนอาร์สก็ต้องมานะคะ
ลูกโป่งสวยเพื่อแบบว่าเทศกาลต่าง

ขอบคุณทุกเทศกาลเลยอยู่กับเรามานานเหลือเกินเนาะ

อย่าลืมกันนะคุณผู้ชมค่ะจริงมันก็ยังอยู่

ก็เนี่ยบางจริงก็มีนักวิชาการ

ติคือว่ามันไม่ได้น่ากลัวแล้ว
อ่อนแต่วันนี้อย่างที่เมื่อวานเราเล่าไปว่า
มันระวังตัวเอง การที่ไปเจออย่าง ค่ะ
ผู้ใหญ่คนป่วยติดเตียงห้าโรคแล้วยังต้องระวัง

โควิดมันอ่อนตัวลงไปเยอะแล้ว

ไม่กี่วันก็หายแล้วแล้วก็หลาย
ที่ใช่หลายที่บางทีเวลาไปทำ

คุณหมอนะคะสัตว์อาจารย์ในแพทย์ธีรวัตร

โควิดแล้วเนี่ยค่ะคือคุณหมอก็บอกว่า

พูดถึงเรื่องของสมองเสื่อม เป็นเรื่องที่น่า อืม
กลัวเพราะว่ามันมีเวลาบ่มเพาะตัวได้
ถึง สิบห้าถึงสิบเจ็ด ปีก่อนที่จะแสดงออกการออกมาอันนี้
คือหมายถึงคนที่หลังจากการติดโควิดแล้วนะคะ
ไม่ได้พูดถึงลองโควิดใช่ไหม
พูดถึงว่าเนี่ยหลังจากติดโควิดแล้วเนี่ย

เสื่อมเนี่ยเป็นเรื่องที่น่ากลัวแล้วก็มัน
มีเวลาบ่มเพาะตัวเอง สิบห้าถึงสิบเจ็ด ปีอะค่ะ กว่า

เลยไม่มีอาการอะไรแ ต่ในระยะ ใช่เออ

ขึ้นและสถานการณ์อาจจะเลวร้าย
ขึ้นไปอีกจากการที่มันติดเชื้อโควิด
คือโควิดได้รับผลกระทบหลายระลอกค่ะ
แม้ว่าขณะนี้อาการติดจะน้อยนิด
เหมือนมีไข้หวัดมีน้ำมูกมีเจ็บคอแบบนี้
แต่เกิดอาการติดตามต่อเนื่องได้เป็นเดือนหรือว่าเป็นปี

โดยมีอาการตั้งแต่อ่อนเพลียออกแรงไม่ไหวหัวใจเต้นแรง

นอกจากนั้นเนี่ยอาจจะปรากฏในรูปของสมองผิดปกติอะค่ะ

อันนี้หลายคนเป็นนะคะ

ตื่นง่ายหรือแบบหลับตื่นอะไรแบบนี้ค่ะ
ไปจนกระทั่งถึงเรื่องของความจำสั้น
สมาธิมันหายไปไม่เหมือนเดิมอย่างนี้ค่ะ
คือคุณหมอเองเนี่ยเขาบอกว่าติดโควิดวันที่ สิบ มิถุนาสองพันห้าร้อย
ได้วัคซีนโควิดสี่เข็มอันนี้ในเคสของคุณหมอ
อาการที่เขาเป็นคืออาการปันกลางค่ะ
อยู่โรงพยาบาลสามวันได้ยาฉีดฆ่าไวรัส
ในช่วงหลังจากนั้น สองถึงสาม อาทิตย์มีความแปรปรวนทางสมอง
อย่างที่เรียกกันว่าหมอกลง

เขาใช้คำว่าคิดช้าคิดไม่ฉับไวทำอะไรช้า
เรียกชื่อโรคชื่อยาก็ไม่ถูก

พบว่ามีหลักฐานของอันไซเมอร์มันปรากฏขึ้นมาค่ะ

ใช่ค่ะ โดยมีอัตราส่วนของโปรตีนเอมิลอยด์ สี่สิบสอง ต่อ สี่สิบ ลดลง
แล้วก็ยังพบว่าทาโปรตีนเนี่ยมันมากขึ้น
ซึ่งมีความไวและความจำเพาะอันนี้ก็เป็นศัพท์แบบว่า

ไซเมอร์ต่อมาเนี่ยหนึ่งร้อยวันหลังจากติดโควิดก็คือมีอาการของหมอเองนะ
ก็คือทางสมองสดใสกลับมาเหมือนเดิม ค่ะ
แต่ร้อยวันผ่านไปแล้วนะคะถึงจะกลับมาสดใสเหมือนเดิม
แต่เมื่อตรวจเลือดก็พบว่าเลือดทั้งสองตัวอามีลอยแล้วก็ทาโปรตีน
ขึ้นอยู่ในระดับสูง และนั่นเองที่จะทำการต่อสู้
เพื่อป้องกันไม่ให้สมองเสื่อมปะทุจนกระทั่งมันออกอาการนะคะ
จะทำยังไงคุณหมอแนะนำบอกว่าง่ายที่สุดเลยก็คือ
อาหารเข้าใกล้มังสวิรัติแป้งน้อยไม่เอาเนื้อสัตว์บก

ทานกุ้งหอยปูปลา ออกกำลังกายให้สม่ำเสมอ
กลับ ความสามสามัญ เดิน อ่า
เดินหนึ่งหมื่นเก้าค่ะและแน่นอนเดินกลางแดด

เดือนเต็มหลังจากที่เจาะเลือดแล้วก็รู้ว่าสมองเสื่อมปะทุ
หมอได้ประเมินตัวเองใหม่และพบว่าโปรตีนอัลไซเมอร์ทั้งหมดหายไป
จากการที่ ทานมังสวิรัติ เดินร้อยเก้าเดินหมื่นเก้า นี่คือ ครับ
ครับผมทานแค่เฉพาะกุ้งหอยปูปลาอะไรแบบอย่างนี้
ปูปลาทุกวันนี้เอาจริงไหม ก็มัน ก็นะ
เขาบอกว่าอีกหน่อยมนุษย์เราจะกลับมากินวีแกน
ซึ่งเดี๋ยวเราจะเริ่มเห็นว่าเขาบอกลองไปดูสิร้านสะดวกซื้อ

กันคุณคิดว่า เราจะเป็นไปได้ซิงคโปร์เป็นแล้วนะ
แต่เราคิดอยู่ชีวิตเราจะขาดเนื้อสัตว์ได้จริงเหรอวะ
ก็เขาเอามีโปรตีนอย่างอื่นมา ทดแทนอะไรอย่างเงี้ยเนาะอืก็ก็ต้องแล้วแต่แล้วแต่
เมื่อไหร่ที่เราสุขภาพของเราแย่ลงไปถึงจุดๆนั้นเนี่ย
นำต้องกิน เราอาจที่จะต้องทานละ
เพราะมันมันเหมือนเป็นไฟล์บังคับแล้วอะใช่ไหม

แต่ว่ามันก็อาจจะต้องดูว่าแต่ละคนเป็นยังไง
แต่นี่ในกรณีเคสของคุณหมอเรื่องของสมองเสื่อมที่เขาเป็น
เขาก็มีการแบบแนะนำวิธีให้ว่ามันควรจะต้องทำอะไรยังไงบ้าง
แต่ลองโควิดเป็นสิ่งที่น่ากลัวมาก มากจริง
เพราะมันมองไม่เห็น มันไม่รู้อาการ
แล้วมันเป็นความสับสนระหว่างที่ว่า เอ๊ะ เราหายป่วยแล้ว แล้วเราเป็นอะไรหรือ เปล่าอ่า เราไม่สบาย อะไร
เพราะว่าเอ่อเราอาจจะเครียดกับเรื่องของการทำมาหากินทำให้นอนไม่หลับทำให้ดูนี่นั่น
มันแยกไม่ออกไง ใช่ไหมคะ เออ ใช่ใช่ แต่ก็
หลายคนติดเป็นรองโควิดกันหนักนะ
ใช่นอนไม่หลับเนี่ยเห็นเยอะที่ช่วงแรก
กนะคะช่วงแรกหลังจากที่หายโควิดแล้วเนี่ยช่วงแรกก็จะมีอาการแบบนอนไม่หลับ
นอนไม่ได้หลับง่ายเหมือนแต่ก่อนที่เคยเป็นอะไรอย่างนี้
เออ อืมก็ถือว่าถ้าเผื่อว่าใครมีอาการแบบผิดปกติไปกว่าเดิม
แล้วเคยเป็นโควิดมาก็อาจจะต้องปรึกษาคุณหมอ

อะอีกหนึ่งข่าววันนี้ที่จริงแล้วสิบสามเมษาวันดีๆก็ไม่อยากจะเล่า
แต่สองปีที่ผ่านมาเนี่ยข่าวพระเนรเยอะเหลือเกิน

ถ้าสมมุติสรุปข่าวจริงแล้วน่ากลัวมากนะฮะ
ผู้สื่อข่าวเขารายงานว่าพระสงฆ์และผู้ปกครองสามเณรภายในวัดแห่งหนึ่ง
ที่อำเภอบางขัน นครศรีธรรมราช

ซึ่งในคลิปวิดีโอมีการบันทึกภาพสงฆ์ชรารูปหนึ่ง

รายหนึ่งหลังจากสามเณรเนี่ยเข้ามาบวชเรียน
รวมทั้งยังดื่มเหล้าดองซากลูกวัวทุกวัน

คือคิดออกไหมเอาลูกวัวลูกวัวที่ตายแล้วมาดองเหล้า

โอ้

ว่านะ อืม
ซึ่งทีมข่าวก็ติดต่อไปยังวัดที่เกิดเหตุ

ก็ได้นำคลิปภาพไปแจ้งความ
กับตำรวจที่สพบางขันแล้ว

ปรากฏพระสงฆ์เนี่ยอายุเจ็ดสิบหก

แต่ก็อย่างว่าเนอะยังคึกกันอยู่ได้

ฉันว่าทำไมมาพระบางทีมีเวลาว่างเยอะไปว่ะ

พระจริงที่เขาบอกมีเวลาว่างเยอะคือให้ไปปฏิบัติ

บาง พระ บางพระ เท่านั้น ปกติเนี่ยก็จะปฏิบัติ และทำสมาธิเอา

แต่ปรากฏทุกวันนี้พระชื่อว่าเวลาว่างพระเยอะไป
พระสงฆ์องค์นี้เจ็ดสิบหกปีที่ปรากฏอยู่ในคลิปเนี่ย

เนื่องจากผู้ปกครองของเนรน้อยเนี่ย
เขาบอกตอนนี้น่าจะไปอยู่ที่จังหวัดตรังแล้ว

ด้านสามเณรในวัดได้เข้าไป
ชี้จุดเกิดเหตุอย่างละเอียดพร้อมเล่าเหตุการณ์อย่างนี้
เขาบอกพระรูปนี้ก่อเหตุ

ซึ่งไอ้ตัวยาดองก็คือเอาลูกวัวที่ตายอะ

จริงแล้วยังไม่ครบกำหนดคลอด
ก็ดองกับเหล้าขาว

เป็นยาบำรุงทำให้อวัยวะเนี่ย

อวัยวะเพศก็จะแข็งตัว

ยังไปบำรุงให้มันแข็งตัวขึ้นมาอีก

ทำร้ายบาดเจ็บสาหัสโดยไม่รู้สึกตัวถึงสามวัน

ให้กับพระลูกวัดรูปหนึ่งเป็นคนดูแล
หลังจากที่เกิดเหตุก็ได้แจ้งให้ผู้ปกครองแจ้งความดำเนินคดีอย่างเด็ดขาด

เป็นพฤติการร้ายแรง
แล้วก็สร้างความเสียหายกับคณะสงฆ์เป็นอย่างมาก
ส่วนพระรูปที่ดูแลวัดไม่ขอให้สัมภาษณ์ใด

พระรูปที่ก่อเหตุเนี่ยเขาอยู่จังหวัดตรัง

แล้วก็ได้มาจำวัดอยู่ที่นี่ระยะหนึ่งแล้วเพิ่งมาจำวัด

จนกระทั่งเรื่องนี้เกิดขึ้น
ถึงได้ทราบว่าเฮ้ย พระก็เป็นอย่างนี้เนอะ
แล้วก็ที่จริงจริงแล้วที่เดินทางกันมาเต็มวัดวันนี้

ศึกเถอะ แบบนี้ไม่ใช่แค่ศึกอย่างเดียวนะ
บางทีมันคือการทำอนาจารย์นะมันจริงมันต้องมีบทลงโทษทางกฎหมายนะ
ศึกเถอะ ศึกก็เรื่องนึงนะยังไงคุณก็ต้องศึกอยู่แล้วอันนี้เนาะ
เดี๋ยวคำตอบก็จะบอกอ้าวศึกแล้วจะทำอะไรกิน
ต้องมันเป็นวัฏจักรเดิมๆเมย์พี่ สังเกตเหมือนกับว่าเออ

แล้วไปบวชที่อื่นหรืออะไรก็ว่า เพราะเขาบอกว่าอย่างน้อยอะ
เขาอยู่วัดข้าวมีกินสามมื้อไม่ใช่สองนะ
ปกติพระต้องกินสองพระข้าวครบสามมื้อ เงินก็มี ใช้ แล้วมีเงินใช้ เอออ่า อะอะมาฟังข่าวดีกันบ้าง อืม ครับ
มาฟังข่าวดีนะคะ จากบริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าในช่วงสงกรานต์เนี้ย
ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด จนถึง สิบเจ็ด เมษายนเนี่ยนะคะ การเดินทางทั้งภายในและต่างประเทศเพิ่มขึ้นค่ะ
เพิ่มขึ้นจากปีก่อนนะคะ โดยคาดคะเนว่า
จะมีเที่ยวบินทั้งหมดเนี่ยคือ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย แปดสิบ เที่ยวบิน อืม
เฉลี่ยก็คือประมาณ สองพันยี่สิบหก เที่ยวบินต่อวัน

ฟังแล้วชื่นใจนะคะสำหรับประเทศไทยของเราเนาะ
โดยเฉพาะภาพรวมของอุตสาหกรรมการบินตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นไปเนี่ยนะคะ
ก็มีทิศทางที่ดีขึ้น ดีมาก
ใช่ คาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะคะ
ถ้าเปรียบเทียบ กับช่วงเวลาก่อนเกิดสถานการณ์โควิด สิบเก้า นั้นนะอืม
บริการจราจรทางด้านอากาศยานนะคะ
รองรับเที่ยวบินได้ถึง สามพัน เที่ยวบินต่อวัน

อย่างถ้าสมมุติเราดูเนี่ย สามพัน เที่ยวบินต่อวันเลย
ใช่นะคะ ซึ่งหมายถึงว่าในขณะนี้ดีขึ้นเราชื่นใจขึ้นละ
จากปีที่แล้วซึ่งมันมันมันแย่กว่านี้มากมายเลยนะคะ
ปีนี้ดีขึ้นขนาดนี้ ปีหน้าต่อไปหรือแม้แต่ปลายปี
คงจะต้องมีอะไรที่ต้องดีขึ้นไปเรื่อยๆ
ก็ต้องช่วยกันด้วยเหมือนกัน อย่าให้มันเกิดข่าวร้าย
หรือว่าเกิดโควิดอย่างที่เราพูดกันนะเพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่หยุดยาว
คือเอาง่ายแอร์ไลน์อะ ซุดมาถึงกับทุกอัน อืม

ที่ยังอยู่ได้นี่บุญมากแล้วนะ
เพราะว่าไม่มีรายได้เลย๓ปี
เปิดมาปุ๊บ น้ำมันดีดตัวขึ้นสูงอีกจำได้ไหม ใช่ใช่
น้ำมันอยู่ดีดีดตัวขึ้นมาอีกเท่านึงอะมากกว่าโควิดอะ ใช่
เพราะฉะนั้นเขาบอกโอ้โหสายการบินเนี่ยแทบสุดกันหมดเลย
ก็ใครจะเชื่อแหละว่านักบินน่ะนักบินตกงาน น่ะ ตกงานเยอะ มากค่ะ
ก็มีการพักงานเนาะแล้ว ตอนนี้คือบางคนก็โดนออกอะไรก็มีใช่
จนตอนนี้เหมือนฟ้าเปิดสายการบินเรียกกลับไปแทะ ทุกคน
ในประเทศนะส่วนใหญ่ก็เต็มหมด เพราะคน เริ่มเดินทางกันแล้ว เดินทาง
และกระซิบ ด้วยนะค่าตั๋วก็แพงด้วย นะ ใช่ จริง แม่

หมายถึงว่าซื้อก่อนจองก่อนนาน ต้องจองก่อนนานๆว่ะ

เหมือนไปฮ่องกงญี่ปุ่นนะแม่หมื่นกว่าบาท
เพราะว่ายังไงเขาก็จะ รู้ว่า ช่วงนี้ มันเป็น ช่วงวันหยุด ยาว อ๋อ อ๋อไป กลับไป กลับหมื่นกว่าบาทครับแม่

ค่าตั๋วเครื่องบินหมื่นกว่าบาทกลับบ้าน มันเป็นช่วง เทศกาลพอดีแล้วทุกคนก็มีความต้องการ ในช่วง นั้นนะจอง ก่อนยัง แพงเลย ใช่ ฮะ จริงอะครู แล้วเรา ไม่ได้จองแบบใกล้ๆ จริงนะไม่ใช่จองเมื่อเมื่อวัน ใช่
จันทร์หรือวันนี้นะคือจองตั้งแต่เดือนกุมภา ยังแพงขนาดนี้แล้ว จองใกล้ๆคือไม่มีแล้วเต็ม แล้ว เขาบอกไปฮ่องกงตอน
เนี้ยตัวเต็มหมด เต็มหมดทุกที่นั่ง ถูก จะว่าไปจริงๆปีนี้คนเดินทาง

เขาบอกญี่ปุ่นอะตั๋วเอางี้ตั๋วไปยุโรปอะตั๋วไปยุโรปอะถูกกว่าตั๋วไปญี่ปุ่นเกาหลี

เหมือนตอนนี้คือเราเห็นพี่ในวงการหรือดารา

ก็ดาราไม่มีออกทีวีเลยเธอ ฉันไม่มี อินเออไม่มีแม่

ออกทีวีเม ฉันเนี่ยสองอาทิตย์ที่ผ่านมา ต่างประเทศกันหมดตอนนี้

ดาราหายไปไหนกันหมดเธอ ไปพักผ่อนบ้างสิคะคุณ

หาคนออกทีวีไม่มีอัดอั้นเนอะ

ก็ต้องอัดไว้ก่อนไงแม่ต้องอัดไว้ก่อนอะ
ไว้แบบต้องอัดไว้ล่วงหน้าเนิ่นอะเพราะ

ในช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องต้องขอเติมออกซิเจนให้ตัวเอง

ต่างชาติเองก็เข้ามาเที่ยวเมืองไทย ก็เยอะ เพราะว่าใช่ ทะเลนี่

ทุกคนก็อาจจะออกแบบเดินทางกันมาเหมือนกันอะไรอย่างนี้
จริงๆแล้วพูดถึงโควิดเนี่ย
เราเพิ่งที่จะรู้สึกว่ามันดีขึ้นทยอยขึ้น
ประมาณเมื่อเมื่อกลางปีที่แล้วนี่เอง อื
ใช่ไหมกรกฎา กลางปีก็ยังยังไอ้นั่นอยู่ ปีเนี้ยค่ะใช่ปีนี้เลยต้องปีนี้เลย เอาหลัง ไม่ต้องอะไรมากตรงเนี้ยนอกนอกถนนเนี่ยนอก
คารแล้วคนก็โอ้คนก็เต็ม คนไม่ค่อย เอาง่ายๆรถกลับมาติดเต็มรูปแบบแล้ว แรกๆเราเราช็อกกับรถรถติดถูกต้องไหม เพราะใช่ อ่าใช่ ใช่
เราไม่เจอมานานใช่ตอนนี้แบบโอ้โหรถติดเต็มรูปแบบ วันที่สิบสามก็เบาเบาลงหน่อย
เช้ามาเขาเรียกว่าไหลตายหรืออะไรอะ จริง มันร่างกายใช่
ใช่ไหมคะเขาเรียกว่าอะไรอย่างเงี้ยอยู่ดีก็ไปเลย
ร้อนเลยค่ะ ใช่ ร้อนไปหมดเอออันตรายค่ะ มันร้อนในนะ ใช่ไหม
ต้องศึกษาด้วยนะอ่าเขาถึงบอกบอกว่าเวลาทานทุเรียนต้องตาม
ด้วยมังคุด ใช่ อ๋อ อะไรที่เป็นเย็นเย็น วันนี้เห็นก็บอกว่า
เลี่ยงได้เลี่ยงนะสิบเมนูที่ต้องระวังเนี่ย คือ จริงๆต้องบอกว่า
ช่วงนี้อากาศมันร้อนแล้วก็มันเข้าสู่แบบอุณหภูมิที่มันสูง
แบบต่อเนื่องจริงเชื้อโรคหลายอย่างมันจะเจริญเติบโต
ได้ดีในอุณหภูมิที่มันสูง อย่างเงี้ยนะคะแล้วก็อาจจะทำให้ ค่ะ
อาหารที่เราเก็บเอาไว้เนี่ยหรือว่าซื้อมามันบูดง่าย
คือบางทีวางไว้แป๊บเดียวเนี่ยอาหารมันก็บูดกันหมดแล้ว
สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยค่ะมันเป็นความเสี่ยงที่จะทำให้เกิด
โรคอาหารเป็นพิษค่ะนะคะทีนี้อาหารเป็นพิษเนี่ย
มันเกิดจากการรับประทานอาหารหรือว่าดื่มน้ำที่มันปนเปื้อน
เชื้อแบคทีเรียไวรัสหรือว่าพยาธิ แล้วก็มันมากับอาหาร ค่ะ
บางทีมันไม่สะอาดแบบนี้ค่ะประกอบกับช่วงนี้อากาศมันร้อนขึ้น
ก็ทำให้เชื้อโรคเจริญเติบโตได้ดีแล้วก็เพิ่มจำนวนมากขึ้นด้วย
อาการของโรคอาหารเป็นพิษที่เราเห็นชัดเลยเนี่ย คลื่นไส้ผอืดผอม
อาเจียนปวดท้องแบบบิดเกร็งๆแบบเป็นพักๆอะค่ะ อาการมันก็จะเป็น ค่ะ
ลักษณะเหมือนปวดจะมากจะน้อย
ขึ้นอยู่กับความรุนแรงของเชื้อโรคที่ได้รับไป
อีกอันก็คือถ่ายอุจจาระเหลว
มีอาการปวดหัวคอแห้งกระหายน้ำ

ซึ่งจะพบเกิดอาการได้แบบเร็วที่สุดก็คือ
สมมุติทานอาหารไป หนึ่งถึงหก ชั่วโมงไม่เกิน
บางทีอาการมาแสดงแล้ว แสดงออกเลย อ๋อ
ทีนี้แม้ว่าอาการส่วนใหญ่ของโรคอาหารเป็นพิษ
มักจะไม่ร้ายแรงแต่ถ้าหากว่ามันเกิดรุนแรงขึ้นมา
มันอาจจะทำให้ร่างกายคุณเสียน้ำมาก
แล้วก็เกลือแร่เสียไปเยอะมันอาจจะเกิดอันตรายได้เลย
สำหรับอาหารไปดูกันค่ะว่า
อย่างของอาหารที่เสี่ยงว่ามันอาจจะเกิดโรคอาหารเป็นพิษมีอะไรบ้าง
ดังนั้นเราควรจะระมัดระวัง

อาหาร ดิบ ทุก อย่างพวก นี้เชื้อโรคมันมี อ๋อ อัน นี้ชัดชัด อยู่แล้วเลย
แล้วยิ่งกินเดี๋ยวนี้กินกับยาดองต้องระวังเนอะ

ฉันเห็นเธอซื้อยำกันมาเต็มเลยข้างหน้า
แต่อันนี้นี่สิข้าวผัดข้าวผัดที่โรยเนื้อ ปู เนื้อปู

ยายหวนเพิ่งไปซื้อปูจากแบบเนี้ย

ไม่ใช่หมายความว่าอาหารสดแล้วมันจะใช่ มันมัน

มันเหม็น มันกลิ่นมันตีขึ้นมาเลยอะ อากาศมันร้อนใช่ค่ะ
อีกอันหนึ่งคืออาหารหรือขนมที่มีส่วนประกอบของกะทิ
กะทิ ก็บูดง่ายอันเนี้ย ใช่ อืม มะพร้าวด้วยมะพร้าว มะพร้าวขูดด้วย
อันต่อไปขนมจีน ตัว เส้น มันเนี่ยโอ้ โห เสียง่ายมากถ้า ร้อนนี่ยืนหนึ่ง ขนมจีน เนี่ย ใช่ มันเป็น หมาก หมาก
ใช่ไหม อืมข้าวมันไก่ด้วยนะพี่
ทำไมล่ะอันนี้ยังงงอยู่ ใช่ข้าวมันไก่ด้วยอะ
อาจจะเป็นเพราะว่าอะไรมันเป็นมันมันเป็นข้าวมันเหรอ
พอเข้ามันปั๊บมันบูดได้ง่าย คือเอาง่ายๆคือตอนเนี้ยทุกอย่าง
อากาศมันร้อน คืออย่างขนมจีนเนี่ยมัน มันร้อนใช่
เวลาที่ท้องเสียไม่ได้ท้องเสียอย่างเดียวมันแก๊สตีขึ้นมาด้วย
เพราะมันหมักดองมาไง ฉันเคยเป็น ใช่ เหมือนผู้รู้จริง
เหมือนจะตายเลยเธอ แล้ว แกชอบกินขนมจีนแกงเขียวหวานปลาก้าแล้ววันนั้นขนมจีนฉันว่ามันเน่าแน่ๆเลยอะแต่มันทรมานมากนะ อาหารเป็น พิษเนี่ย
มันรู้สึกเปรี้ยวดี น้องมันตีขึ้นมาจริงแล้วมันเหมือนมันเนื่องจากก็ถามไปถามหมอ
หมอทำไมกินอย่างอื่นท้องเสียชอบชอบเพราะน้ำหนักจะลงใช่ไหมล่ะ แต่ปรากฏทำไมขนมจีนมันแบบว่าเวลามันทรมานหมอบอกอ๋อมันเป็น แก๊ส ว้าย ทรมานทรมานมาก

แต่เดี๋ยวนี้เขาก็จะมีเป็นอะไรนะขนมจีนแบบอ่าเส้นสด

แต่ก็เก็บไม่ได้อยู่ดีเพราะเส้นสดต้องกินเลยอยู่ดี

นั่นแหละส้มตำก็เหมือนกันนะคะคุณอาจจะท้องเสียหรือว่ามีอาการแบบอาหารเป็นพิษได้
สลัดผัก มาจาก ผัก มันไม่ น่า
ใช่ผักที่บางทีเราคิดว่ามันสด

ก็ด้วยหลายอย่างรวมกันหมดเลยอะ
วันนี้คุณกลับบ้านไปสิ่งหนึ่งคือกินอะไรสดใหม่

เนื่องจากอากาศปีนี้มันร้อนขึ้นฮะ

เพราะทุกอย่างโอกาสทุกอย่างมันมีโอกาสเน่าหมดแหละ
คือตอนนี้จริงเขามีการแนะนำออกมาบอกว่า
คือถ้าสมมุติว่าเราจะเอาอาหารมาทานเนี่ย
คือมันต้องเป็นอาหารที่ปรุงสุกส่วนหนึ่งถูกไหมคะ
ถ้าเป็นลวกหรือว่าพลาดก็คือทำให้มันสุกหน่อยจะดี

อ่ากับข้าวกับข้าวเนี่ย
ถ้าสมมุติสั่งมามันไม่ควรจะโปะลาดกันมา

แล้วก็ควรรับประทานอาหารภายใน สองถึงสี่ ชั่วโมงหลังจากปรุงเสร็จ
หากมันมีกลิ่นผิดปกติคุณอย่าไปรับประทานเลยตอนนี้
อันอันนี้ขอ ยืนยันนะว่าแม้แต่ว่าเราคิดว่าขึ้นจากเตามาแล้วอืม

มีสิทธิ์นะที่มันบูดได้นะ

อากาศมันร้อนฮะมันร้อนจริง

ตอนนี้ไม่ได้ เลย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน

เขาบอกเหมือนต้มกะทิจะต้องทิ้งไว้ก่อนคืนนึง

เอาไปทำจับฉ่ายอย่างเงี้ย เหมือนจับฉ่ายอย่างเงี้ย อ๋อเออเออทำ
วันแรกกินไม่อร่อยนะ ถูกต้องไหมต้องรอไปเคี่ยวไปข้นไปอะไรอีกวันหนึ่งถึงจะอร่อย ใช่ เปื่อย
มัสมันเองก็เป็น เขาบอกว่า กว่าที่จะแบบพวกเครื่องแกงพวกอะไรมันจะเข้า เป็น อาหารไทย
ไม่ต้องทุกวันนี้ไม่ต้องเข้าเนื้อเยอะ กินสดๆ ดีกว่า เดี๋ยว จะบูดซะก่อนเนาะ
คือถ้าเกิดคุณผู้ชมเกิดมีอาการอะไรเกี่ยวกับอาหารเป็นพิษอย่างนี้นะคะ
ก็คือต้องจิบน้ำเยอะเพราะบางทีน้ำเนี่ยร่างกายเราเสีย
เสียน้ำเสียเกลือแร่ไปก็จิบน้ำแล้วก็ทานเกลือแร่เข้าไป
แต่ถ้าสมมุติว่าอยู่ไปสักพักแล้วอาการมันไม่ดีขึ้นหาหมอทันทีนะคะ
รีบไปพบแพทย์เลย โดยเฉพาะผู้สูงอายุนะคะ
เวลาที่แพ้อาหารขึ้นมาเนี่ยมีทั้งการอาเจียนด้วยมีการทั้งถ่ายท้องด้วยเนี่ย
ถ้าเผื่อไม่ได้พบหมอโดยทันทีเนี่ยอาจจะ เกิดอะไรเป็นเรื่องใหญ่ได้ค่ะ อืม
เบรกกันสักครู่เดี๋ยวกลับมากันต่อกับข่าวใส่ไข่สวัสดีปีใหม่ไทย
ครับ
เกาะสมุยที่สุราชธานีถ้าคิดถึงสุราชธานีเนี่ยพี่เพิ่งรู้ว่าแบบเฮ้ยเป็นแหล่งที่แบบว่านักท่องเที่ยวจากทั่วโลกต้องการจะไปนะคะ อ๋อ
แล้วที่สำคัญอาหารทะเลของสุราษฎร์ยังสดอยู่ ยังสดอยู่ ตอนแรกไม่เชื่อ ไปกินเขาพาไปกินร้านริม อ๋อไปตอนนั้นไปขึ้นศาลไงลูกมีโอกาสไปกิน อืม หอยใหญ่อ๋อ
เต๋าเต้ยมันสดแล้วแบบว่าเอามาทำเป็นเหมือนจิ้มจุ่มปลาเต๋าเต้ยอย่างเงี้ย
น้ำยาปู ทุกวันนี้สุราษฎร์ธานีพัฒนาเขาบอกว่าเนื่องจากว่าเป็นเมืองที่ปูหวาน ตอนนี้ ปูใช่
นักท่องเที่ยวอะเวลามาซื้อปูกระป๋องกลับบ้านหมดเลย ถึง จริงถึงอืมอันนี้สดจริง
ว่าไงรู้ไหมต้องเอาปูกระป๋องอะถ้าคุณไปสุราษฎร์ธานีต้องเอาปูกระป๋องมาวางขายที่สนามบิน
คือทุกร้านสนามบินแล้วก็อะไรเม็ดมะม่วงหิมพาน
ใช่ไหมล่ะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์เขาบอกไม่มีที่ไหนเนี่ยปลูกอร่อยเท่าสุราช
ดินของเขา อีกนะ เอา งี้ที่ที่ใต้เพราะฉะนั้นก็คนสุราษฎร์ที่บางคนนะเขาส่งลูกหลานไปเรียนเมืองนอกเมืองนา
แล้วก็ขายที่สนามเฮ้ยซึ่งไปดูเขาเวลาตัวเองไปก็ชอบสังเกตดูเนอะ
ซื้อแบบซื้อส่วนใหญ่เป็นฝรั่งที่ไปสมุยจะเป็นฝรั่ง
เอาง่ายเวลาเราเปลี่ยนยางเราจะรู้ ยางรถยนต์
เป็นแบบว่าเป็นแบบว่าตัวอวบอ้วนสีขาวๆอะ ที่หลายคนคุ้นเคยในฐานะตัวแทนของแบรนด์ยางรถยนต์ตัวเนี้ย

นอกจากเป็นภาพจำของเรื่องยางยนต์แล้วเนี่ยนะฮะยังเป็นสัญลักษณ์เรื่องของการกิน
คือมันก็กระตุ้นเรื่องของการท่องเที่ยวจริงนะอันนี้บางคนแบบบางทีเรานึกไม่ออกว่าเราจะไปกินร้านอาหารอะไรดีอะมันเป็นไกด์อะ
วันนี้คุณไม่ต้องไปไปเก็บเมืองนอกเมืองนาหรอก
เมือง ไทยเอาให้ ครบ เก็บประเทศไทยเราเองเนี่ยมิชลิน ไกด์ก็เย

แค่ของ ประเทศไทยยังเก็บไม่ได้เพราะบางร้านจองไม่ได้เลยไม่ได้เลย มี มีร้านหนึ่งร้านสอนนะคะ จอง ไม่ได้จริงๆแบบทำยังไง ก็จองไม่ ได้โอ้ย แบบ ไม่ได้เลยจริงๆไม่ได้ เลย ว่าไงคะเนี่ยอย่างเจ๊ไฝเนี่ย เจ๊ไฝเนี่ยไม่ได้ไปรอ คิวก็ไม่ได้อ่า สอนเต็มใช่ไหมเต็ม มากสอนอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ในในกรุงเทพเนี่ยค่ะตัวเมืองใจกลางเมืองเลย
จำไม่ได้ว่าอยู่ตรงโซนซอยไหนสุขุม
เข้าไปในซอยนิดนึง คือดุ่มๆไปคุณไม่ได้กินไม่ได้กินแม้แต่
เดียวแล้วเราพยายามจะเช็คตลอดว่าแบบอะเขาเปิดจองเมื่อไหร่พรุ่งนี้ต้องจองออนไลน์หมดคุณต้อง booking ไปหมด แต่เวลาจะกดเข้าไปจองออนไลน์วันไหนเปิดไม่ ค่ะ ค่ะ
ไม่รู้วัน แล้ว เดี๋ยวเขาจะประกาศ แล้วก็มีโคว ต้าต่าง ประเทศ อย่างเงี้ย นี่ เหมือนร้าน เหมือนร้านอาหารไทยหลังตึกแกรมมี่ร้านอาหารไทยตึกแกหลังตึกแกรมก็เป็นมิชลิน
จำเลยไม่ได้ เลยสมอง ลองโควิดหรือเปล่าก็ไม่รู้ จริง จองไม่ได้เลยอะอืม สงสัย
คือเอาง่ายมิชลินไกด์เนี่ยแต่ละประเทศประจำประเทศต่าง

กระตุ้นความคึกคักให้กับการท่องเที่ยวเพื่อเวลาเราไปสถานที่

หนูก็เธอไปกินกันเลิกไปกินสองคำอ๋อ

แต่บางทีมันก็เหมือนเป็นการการันตีความอร่อยมาให้เราแล้ว

ไม่สิ เขา ก็จะมี เขาจะมา ไม่ใช่ ไหมใส่ไม่ได้เขาจะมีคนมาเรท เขาจะมีคนมาซึ่งเวลาเขามามาเช็คหรือว่ามามาลอง test ที่ร้านเนี่ย อ๋อ
เราจะไม่รู้ว่าเขา เป็นกรรมการหรือเขาเป็นทีมงานของ เขา มา เงียบๆมา สุ่มๆ เขา เป็นใครอ่า มาเงียบ เงียบ อ๋อ
มาสุ่มแต่ถามว่าเราต้องซื้อซื้อไอ้ตัวมิชลินมาไหมอันนี้ซื้อ
แต่เวลาเขามาเลือกร้านอาหารที่อยู่ในเมืองไทยว่าเขาจะให้ดาวร้านไหนอัน นี้ อ่า
เหมือน เชลชวน ชิมอะ เหมือนเมื่อก่อนยุคพวกเราเด็กๆอะสมัยเราทำทีวีใหม่ๆอะ เชลชวนชิม เขาเลือกเองเขาเลือก เอง อ๋ ออืม
ใครนะพ่อของพ่อของ หม่อมถนัดศรีแล้วอีกคนนึงอะหมึกแดง ท่านชาย
หมึกแดงใช่ไหม หมึกแดงแล้วใครอีกเมื่อก่อนประเทศไทยเรามีอะไรอีกหมึกแดงแล้วอะไรอีก
แล้วก็มีเอ่อ พี่อิงด้วยไหม ไม่ลองไม่รู้ใช่ปะ เออแม่ ช้อยใช่ ใช่ อาจารย์สัน แม่ช้อย นางรำ คุณสันใครนะสันติแม่ช้อย อ่าคุณสันติ สันติเสวตวิมล
พ่อที่ลูกเขาเคยเป็นดีเจอยู่เอไทม์ใช่ไหม น้องแพรใช่ไหม นะเมื่อก่อนเมืองไทยฉันใดฉันนั้น อ่าน้องแพร อ่า
อ๋อ เมื่อก่อนอย่างที่เราจะกินอะหอยทอดผัดไทยก็ต้องดูเออหม่อมถนัดศรี
อืมอย่างอย่างมิชลินเนี่ยค่ะถ้าเป็นของเมืองไทยเองมันก็กระตุ้นให้ต่างชาติเนี่ยเข้ามา
มีไกด์เขาก็จะมีแบบเหมือน book guide เนาะว่าเออมาร้านนี้แบบไม่ต้องแบบไป
หนึ่งดาวเขาก็จะมีการบอกว่าร้านนี้เกณฑ์มันเป็นยังไงถึงจะได้หนึ่งดาวสองดาวเป็นยังไงสามดาวเป็นยังไง

มีทั้งโรงแรมร้านอาหารที่พักต่าง
เอาง่ายๆวัน นี้ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบ ต่างๆระดับกันไป
เพราะฉะนั้นวันนี้อย่างที่รู้กันว่าประเทศของเราเนี่ย

เขาบอกเป็นเป็นหลักเลยที่คนอยากจะเดินทางมา

เขามีทั้งภูเก็ตพังงาเชียงใหม่พระนครศรีอยุธยาภาคอีสาน
ก็กำลังถูกเติมเข้าไปในเร็วนี้
ล่าสุดเกาะสมุยสุราษฎร์ธานี

แล้วก็ล่าสุดเนี่ยเมืองร้อยเกาะ

กุ้งแม่น้ำตาปีตัวใหญ่แล้วมากินกับน้ำปลาหวานบ้าง

แล้วก็อาหารท้องถิ่นของเขาเนี่ยมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว

อยากให้ไปกินแกงเหลืองที่เป็นปลาเต่าเต้า

แต่ช่วงสงกรานต์ร้านดังๆเขาไม่ค่อยปิดเนาะ
ไม่ปิดไม่ปิด หลัง ใช่เดี๋ยวรอไปปิดหลังจาก

วัตถุดิบความสะอาดความแบบเข้าถึงอะไรด้วยนะ

เพราะจริงกรุงเทพหานครเป็นจุดแรกที่เขาเริ่มมีก่อน

เชียงใหม่เอ้ยภูเก็ตเอ้ยอะไรอย่างนี้

พอมีการจัดอันดับ ชายหาดที่เรียกว่าสวยที่สุดในโลกเนี่ยนะคะ
ประจำปี สองพันยี่สิบสาม คือได้เป็นชายหาดที่ดีที่สุดอะ

กันตังจังหวัดตรังก็มีเกาะกระดานอยู่ตรงนี้นะคะ

ก็เริ่มมีผู้คนให้ความสนใจเรื่องของที่ดิน
พื้นที่นี้เขาซื้อขายกันเท่าไหร่ล่ะ

คือคุณโสพลพรโชคชัยประธานศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าสังหาริมทรัพย์
ก็มีการเปิดเผยบอกว่าที่ดินบนเกาะกระดานส่วนหนึ่งเนี่ย
เป็นที่สาธารณะในลักษณะของอุทยานแห่งชาติ
แล้วก็มีเพียงส่วนน้อยเท่านั้นนะคะที่มันเป็นที่ดินของเอกชน
แล้วตามที่ข่าวมันมีมานะคะราคาที่ดินตกไร่ละไม่กี่แสนบาท
แต่ทีนี้ต่อมาพอมันมีการเรียกขายกันตอนนี้ไปไร่ละสิบล้าน
หรือตารางวาละสองหมื่นห้าพันบาทค่ะ
ในฐานะของผู้ประเมินค่าทรัพย์สินเขาให้ข้อสังเกตแบบนี้ขึ้นหนึ่ง
สมมุติว่ามีที่ดินประมาณสักแบบว่าสามไร่
นำที่ดิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า หนึ่งจุดแปด ก็คือ เจ็ดร้อยยี่สิบ ตารางวาเนี่ย
มาสร้างรีสอร์ทแล้วให้เช่านะคะ ที่เหลือเป็นพื้นที่ส่วนกลาง ค่ะ
ถ้าหลังหนึ่งพื้นที่ประมาณสัก สามสิบ ตารางวา ก็จะสามารถสร้างได้ ยี่สิบสี่ หลัง
ถ้าหลังนึงให้เช่านะคะราคาอยู่ที่ ห้าพัน บาท ก็มีอัตราการครอบครอง ห้าสิบเปอร์
อันนั้นคือต้องดูในช่วงฤดูการท่องเที่ยวที่มันจำกัดด้วย
ก็จะสร้างรายได้ปีละ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า ล้านบาท
นี่เขาประเมินจากแบบว่ารายได้ที่มันจะมาไอ้ราคาที่ดินมันก็อยู่ตามนั้น ค่ะค่ะ
คือถ้ารายได้สุทธิอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะเป็นเงิน หกจุดห้าเจ็ด ล้านบาท
มันน่าจะอยู่ที่ แปดสิบสองจุดหนึ่งสองห้า ล้านบาท
แล้วทีนี้ไปที่ค่าก่อสร้างอีก
ค่าก่อสร้างบ้านหลังนึงแล้วก็รวมค่าสาธารณูปโภคต่างเนี่ย
มันก็เป็นเงินหลังละประมาณสัก สองจุดห้า ล้านบาท
จำนวนยี่สิบสี่หลังคูณกันเข้าไปก็คือหกสิบล้าน นะ
ดังนั้นคุณลองมารวมกันตัวเลขทั้งหมด

ก็จะเป็นอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดหนึ่งสองห้า ล้านบาทนะคะ
หรือว่าไล่ละ เจ็ดจุดสามเจ็ดห้า ล้านบาท
หรือตารางวาละ หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยสามสิบสี่ บาทเนี่ยค่ะ
ทีนี้ถ้าหากนักลงทุนซื้อในราคาที่มันสูงกว่านี้
มันจะมีผล คือมีปัญหาในการในการทำกำไรในระยะยาว

ค่าก่อสร้างเอ่ยค่าที่ดินเอ่ย
ไรมันควรจะได้ประมาณเท่าไหร่
แต่ทีนี้ถ้าเกิดลงทุนไปปั๊บ

ระยะยาว คิดให้แล้วคิดให้แล้ว

ที่ดินทะเลไม่เอาเหรอคะ อุ้ย มันร้อนเดี๋ยวเดี๋ยวมันไหม้อะ โอ้แม่ครับ
จะไปคิดว่าตัวเองไปอยู่หรือไม่ก็ทำให้คนอื่น
แต่อุ้นเคยไปนะในเกาะกระดานเนี่ย
ตั้งแต่ยังยังไม่ได้เป็นข่าวอะไรต่างๆมากมาย

ต่อค่ะ ค่ะ เป็นอีกหนึ่งสาวที่ห
เป็นคู่ที่ไม่ค่อยไม่ค่อยโชว์หวานกันเท่าไหร่

ทีแบบว่ารถ เขาบอก กระจกมันใส เออ เขาบอกว่าเนี่ยแหละล่าสุดเนี่ยสาวจันจิเขาออกมาโพสต์ภาพตัวเองพร้อมเขียนครับ
ไม่ใช่อีกี้จ้า อีขี้จ้าเสิร์ชจันจิก่อนศัลยกรรมรอด
เขาว่างั้นนี่ก็เด็กเด็กอ่ะเนอะหลังจากมีแฟนเข้ามาคอมเมนต์มากมายแอคทิเช่น
สวยเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ศัลยกรรมนิดหน่อยถือว่าลัดอืม
เลิศกว่าเดิมเยอะหนูเสิร์ชจริงด้วยนะแม่อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะฮะ
ทางด้านกุ๊บกิ๊บเนี่ยก็แบบว่าโอ้โห when I was young
อีกิฟมันเป็นสกอยอ๋อนางเป็นเพื่อนกันเหรอแองจี้
ก็เป็นแก๊งนี่เหรอแม่
เมื่อก่อนคือมันเป็นแก๊งแคสงานกับไอ้ดิวอีกคนหนึ่งใช่ไหม ใช่

คนหนึ่งก็ดูเขากลายเป็นสกอยลักชูรี่ไปแล้วดิวดิวอริสรา
ต้องบอกว่าจริงแล้ววันนี้คนก็ถึงเอารูปมาลงกันเอาไปดูกัน
เริ่มจากไอ้นุ้ยก่อนนุ้ย ธนวัฒน์
สมัยทำงานกับฉันอยู่ใช่ไหมอันนี้กุ๊บกิ๊บ
สมัยยังอยู่กับฉันใช่ไหม จริงเหรอเดี๋ยวเขาโกรธแล้วเนี่ย
เนี่ยภาพนี้ฉันไม่เคยเห็นมาก่อนเลย นั่นแหละ

โฟอย่างที่เราบอกว่าผมทรงนี้มาจากโฟมดเลย

ตบเก่งมากมือตบอันดับหนึ่ง

มันดังเลยตอนนี้

ของธาตุทองซาว

อืมเนี่ยเห็นไหมทุกคนต้องมีอันนี้

ใครอะ ไหน ว้าว ขึ้นมา ชอบมากค่ะปิงปอง อ่า

เธอมันได้แล้วเธอก็เลือกรถแท็กซี่สีชมพู

วันนางตัดเสื้อผ้านางเองนะ แม่คุณเอ้ย

ล่ะ อีบ้า อีบ้า ใส่วิกเอา โอ้ยเขาดังจริงๆเลยนะอีกี้นะอีกี้ เฮ้ยแต่เขาเป็นอีกบเขาบอกเขาเป็นอีกบ

มันบ้าบ้าบ่อนะไอ้ปิงปองนี่มันบ้าบ้าบ่อ
คนที่อยู่ด้วยแล้วแฮปปี้นะ เรารู้สึกว่า

เอามาฟังแน็กชาลีนิดหนึ่งแน็ก
หลีตอนนี้ อ๋อ ลูกชายคุณเหมือนกันใช่ไหม? ลูกชายแม่
มันจะเล่นละครเหรอ เขาปฏิเสธ
อ่านี่ไงเขาบอกบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะ

เป็นหนุ่มหล่อมีงานเข้ามาแบบรัวๆแต่ปฏิเสธไปหลายงาน
หนึ่งในนั้นก็คืองานของคุณด้วยใช่ไหม

ล่าสุด เจ้าตัว เปิดเผยบอกว่าตอนนี้อายุมากขึ้นแล้วค โหเท่ ระเบิดจริง

ใช่ เบื่อกับงานหลาย ๆ อย่าง
ตอนแรกก็กะว่าจะทำงานสัก สาม เดือน นี่ทำมา หก เดือนแล้ว
ก็ขอขอบคุณสำหรับผู้ใหญ่ที่ให้โอกาสนะคะ
ส่วนงานพรีเซนเตอร์เขาบอกว่าเอาตรงๆเหอะ
หลายงานที่ผมรับไม่ได้ตั้งจริงๆอยากรับมากเลย
แต่บางอย่างมันต้องใช้เวลาทดลองงานนานเกินไป
ผมไม่ไหว ขอไปรับงานรีวิวดีกว่า

ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่หลาย ๆ คนที่ให้โอกาส
ขอโทษที่ผมไม่สามารถรับงานได้จริงๆ
ไม่ใช่ว่าผมมีอะไรดีนะ นี่เขาว่านะ

ไม่ใช่ แต่ผมอยากจะทำงานที่ผมชอบจริง ๆ
ผมได้ทำงานตั้งแต่เก้าขวบแล้ว
ตอนนี้เนี่ยทำงานมา ยี่สิบ ปีแล้ว บางคนอาจจะไม่เข้าใจ

อยากให้เข้าใจว่าผมทำงานซ้ำๆมานานเกินไป
ถ้าไปเจออะไรที่มันมันโอเคกับเราเนี่ย
มันก็มีความสุขไง
ไหนไป ฟังเสียงคุณแน็กหน่อยสิคะคุณแน็กนี่ไง

อยากทำงานที่แบบเราเราชอบจริงๆอะไรเงี้ยเราจะได้ไม่เบื่อมัน
เพราะว่าต้องยอมรับว่างานแสดงเนี่ยผมทำตั้งแต่เก้าขวบแล้ว
มันเป็นเวลา ยี่สิบ ปีแล้วหลายคนอาจจะไม่เข้าใจ
มองว่าเราอะไรเงี้ยแต่แบบอยากแบบอยากให้เข้าใจว่าแบบเราเหมือนเราทำงานซ้ำมานานเกิน
ตอนนี้เราเจอโอกาสหนทางใหม่ที่มาทำงานแล้วมันมันก็โอเคกับเราด้วย
เรามีความสุขกับการรีวิวกับการทดลองสินค้าอะไรพวกนี้มันก็เป็นอะไรที่ดีครับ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
ส่วนใหญ่ผมผมจะเน้นรับรีวิวมากกว่าอะไรเงี้ย
เพราะเรารู้สึกว่ารีวิวเนี่ยบางทีมันไม่ได้แบบเป็นอะไรที่ผูกมัดมากอะนะ
แล้วก็มันสนุกด้วยแล้วมันทำได้ได้หลายอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แต่หน้าเขามีจุดยืนชัดเจนมากนะคะ

คือบางทีมันมันเป็นพลังของชีวิต
เข้าใจพี่มันอยู่มาตั้งแต่เก้าขวบ

แต่แน็กได้ข่าวว่าเขากำลังเขียนบทให้อยู่นะจ๊ะ

อืมเดี๋ยวมันไม่เล่นอีกกระโดดถีบเลยคนนี้ โอ้ไม่ได้
โดดถีบใครจะหาฉันบูลลี่อะไรตบจริง เพราะว่าพยายามช่วยเต็มที่แล้วนะตลอดเลยเนาะ คือเหนื่อยแล้วเมย์สิบปีที่แบบมันสามปีสี่
ไม่พูดกับมันเลยนะ จริงโกรธ พี่ ก็เลยกงรายการเลยอู้ อะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับเวรกรรมตัวเองเราไปเคยทำให้คนอื่นเขาด้วยแหละ มีงอนมีงอนอย่างนี้เรียกงอนป่ะ นะพี่เก่งนะ เออ
ได้อย่างนั้น อะปิดเบรกกันแป๊บหนึ่งค่ะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะ น้อง เอา
เรตติ้งส่วนใหญ่จะพุ่งกระฉูดนะคะ
ทีนี้ต้องไปดูว่าเขามีคู่จิ้นคนไหนบ้างที่แบบว่าเอาเล่นด้วยกันปุ๊บ
โอ้โหเคมีมันดีแล้วก็ปังมาก

เริ่มกันที่อันนี้ค่ะคุณบอยปกรณ์

แล้วก็มีคุณเจมส์จิรายุด้วยนะคะ

บดีวริดา

แล้วก็ไปประกบคู่กับคุณเกรทวรินทร์ในละ

ปีอะ ห้าหกปีนี้ปีหกหก แป๊บเดียวอะ แป๊บเดียว

นี่นี่นี่นั่นนานกว่าเยอะ

เป็นลูกไม้ที่หล่นไม่ไกลต้นจริงๆสำหรับน้องวาเลนติน่า

ลูกสาวของคุณเอสกันตพงศ์นะคะ
ลุคนี้ของน้องวาเลนติน่ามีความน่ารักสดใสเวอร์
โอ๊ย ตายแล้ว นานอัน

นางสวยนะเนี่ยนางโตขึ้นนางสวย แน่นอน สวย

คือแบบว่าได้ความเป็นพ่อคือพ่อก็เข้มอยู่แล้ว

แต่ได้มาที่ครบเครื่องมากเลย

ตอนนี้พ่อเขาผันตัวไปอ่านข่าวแล้วใช่ไหม

ไม่พ่อคือพ่อดูสิพ่อจมูกจมูกมีอยู่แล้ว

ไม่ต้องไปออกจากบ้านไปไหนเลย นางมีลูกคนเดียวเหรอ
คนเดียวค่ะคือตั้งแต่เล่นละครด้วยกันตอนนั้นตอนนั้นแฟนกำลังท้องอยู่
อ่าอ่าใช่ช่วงนั้นนะคะแล้วก็แบบถ่ายละครจนเสร็จ
แล้วก็เขาก็ไปคลอด แต่ตอนนั้นที่กำลังไปลุ้นที่ว่า
เด็กอยู่นี้โตเร็วเร็ว เหมือนตอนไม่เบี้ยก็คือตอนนั้น
ตอนแม่เบี้ยคือกำลังจะคลอดแล้วตอนนั้นคือถ่ายละครให้เสร็จก่อน
แล้วก็เขาก็ วิ่งแล้วอะ วิ่งแล้วน้องคิด เขาคิดต้องวิ่งตามแล้วลูกอืม
ไม่แล้วก็ของนั้นอะของของชมพู่คนเล็กวิ่งได้ยัง
เดินได้ เดินได้แล้ว นาง เดินแล้วเหรอ นางเดินแล้ว
เดินได้แล้วค่ะ เหมือนกับเราเพิ่งอ่านข่าว
เพิ่งเข้าห้องคลอดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วคุณรถเมย์กี่เดือนแล้วคะ?
ตอนนี้สี่ค่ะจะสี่เดือนแล้วกำลังยังยังค่ะเริ่มคว่ำ
โอ้ โห เร็วๆกันไปหมด เลยนะ คว่ำอยู่ ตอนเนี้ย เร็วเร็วมากอืม
ไปอีกหนึ่งคนฮะแอมพีรวัตรอยู่กับช่องเจ็ดมานานนานนานนานนาน
จนมีลูกแล้วด้วยนะ คือตอนนี้ไปเป็นรายเดอร์หนุ่ม ค่ะ
ขับรถส่งผู้โดยสารซึ่งก่อนนั้นเขาชอบไปขับรายเดอร์
ส่งอาหาร นะในช่วงสถานการณ์โควิดสิบเก้าเนี่ย อืม
เขาบอกล่าสุดแอมเปิดเผยว่าตอนนี้มีรับส่งสนามบิน
แต่โควิดเนี่ยมันทำให้เรารู้เลยว่าอาชีพทุกอาชีพ
ไม่มีอะไรมั่นคง ก็จริง อาชีพไม่มีความมั่นคงเลยจริง
แต่คนแต่ละคนเนี่ยเขาบอกว่ามันจะต้องหาห้าถึงเจ็ดอาชีพนะ

แต่เมื่อก่อนเราอาจจะตกใจกว่าห้าถึงเจ็ดอาชีพเราขายของอะขายของออนไลน์อะ
ถูกต้องป่ะ ฉันขอให้นับอย่างนี้อันนี้อาจจะผิดนะ
เราหาอะไรที่แบบอันนี้สมมุติเราขายก๋วยเตี๋ยวด้วยเราขายอะไรด้วย

คือเราจะต้องหานวัตกรรมอะไรก็แล้วแต่
ที่มันสร้างรายได้ไม่ใช่เป็นแบบว่าเงินเดือนประจำ
กองอยู่อืม
คุณดูสิขนาดคุณชาติชาติยังพูดอยู่ว่า

นี่เขาเริ่มหนูเห็นในข่าวแม่เขาเริ่มเปิดตัว

ยุโรปก็เริ่มแบบเปิดตัวแล้วมีชื่อมีอะไรอย่างนี้ ไม่

ทุก วันนี้ คือ เครื่องคิดเลขอะที่เราเรียนสมัยก่อนโอ้โ ฮ ไม่ ต้องแล้ว
แค่ กรอก ตึ้งเดียวมันตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ไม่เอาไม่เอา
จัดการลงมา ให้เราหมดเลยอะ ลบสมอง เข้ามารับ สมองรับ สมอง สองหนึ่งสองสองสองสี่ท่องกันทำไม
อวยพรอยู่ เนาะเอาละฮะแน่นอนวันนี้วันสงกรานต์ครูอ้วนจ๋า
อวยพรทุกท่านหน่อยฮะ ก็ขอสวัสดีปีใหม่นะคะ
สุขสดชื่นสมหวังคิดสิ่งใดสมความปรารถนา
และที่สำคัญที่สุดก็คือเดินทางปลอดภัยนะคะ
อย่า drink แล้ว drive นะคะ เมาไม่ขับค่ะ
แน่นอนครับวันปีใหม่มีแต่สิ่งดีๆขอเราเชื่อว่าเป็นวันเปลี่ยนดวงแล้วล่ะ

พรุ่งนี้ยังกลับมาเจอเราอยู่นะฮะครับไปกันก่อนนะฮะสวัสดีครับ
สดีค่ะ ข่าวใส่ไข่
กว่าใคร ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา